คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตข่าวคราวของอีกหนึ่งตลก

ก่อนหน้านี้เราได้เห็นภาพพี่เท่งไปลงทุนทำธุรกิจ
ก็คือเปิดตลาดแนววินเทจแบบใหญ่โตเลยที่จังหวัดนครนายกนะฮะ

สำหรับใครที่รักการท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเลย
เราก็เลยได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่เท่ง
ถึงที่มาที่ไปกับการตัดสินใจควักเงินก้อนใหญ่มาลงทุนในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งพี่เท่งบอกเลยว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะ
ตั้งใจจะทำให้กับลูกชายแล้วก็ช่วยให้คำแนะนำอยู่ห่าง
รับนะว่าครั้งนี้ลงทุนไปหนักมากคุณ

แล้วก็พร้อมที่จะรับความเสี่ยงต่างที่จะตามมาด้วย
แต่ไม่ว่ายังไงตอนนี้ขอทำตลาดแห่งนี้ให้ดีที่สุด
เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในอนาคตค่ะ
ลูกชายเขาไม่อยากขอเงินพ่อเงินแม่แล้ว
เขาจบปีนี้เลยเขาก็อยากทำธุรกิจทำตลาดแนววินเทจ

และทำในสิ่งที่สุจริต

แต่ถ้ามาขาดทุนต้องถามว่าเรื่องอะไรลูก
เราขาดตกบกพร่องตรงไหน

พ่อโอเคแฮปปี้แล้ว
นี่ก็เป็นวิธีการเลี้ยงลูกของพี่เท่งนะคะ

อยากให้ลูกได้เรียนรู้เรื่องของการทำการตลาด
ดูว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ
ก็มานั่งวิเคราะห์ดูว่ามันเกิดจากอะไรบ้าง

รู้ได้เสริมสร้างประสบการณ์จากสิ่งที่ทำขึ้นมาจริง

มันเหมือนเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดนครนายกด้วยนะคะ

ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่น่าจับตามองนะ
เป็นตลาดที่วัยรุ่น

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีตลาดที่แบบ

อยู่แถวโซนนอกกรุงเทพไปแล้วก็จะสะดวก